ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็ต้องเคยไปถ่ายเอกสาร
ชมพู่ถ่ายเอกสารแพงสุดแผ่นละกี่บาท

งไปหรือเปล่าทำไมเอกสารที่ถ่ายมาเป็นเอกสารสีแผ่นนี้สี่ร้อยบาทอธิบายเพิ่มเติม
ถ่ายเอกสารสีดำปกติมาสามแผ่นและเอกสารสีหนึ่งแผ่นรวม
เสร็จแล้วโดนคิดเงินไปห้าร้อยบาทแต่เอกสารที่เป็นสีแผ่นเดียวอะสี่ร้อย
เขาก็เลยมีการลงสลิปว่าเขาจ่ายเงินแล้วปักหมุดให้พิกัดร้าน
อยู่ที่ตลาดระบอกไผ่ที่ปราจีนบุรีแล้วก็ถามชาวเน็ตว่าเหมาะสมหรือเปล่า
ไม่มีใครบอกว่าไม่แพงหรอกมันแพงจริงคุณผู้ชมนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยไปเจอเจ้าของโพสต์เขาอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ
บอกว่าคือตอนนั้นไปทำธุระที่อบตระบ่อไผ่ด้วยความรีบ
ทุกอย่างมันใกล้จะปิดมองหาร้านร้านไหนใกล้สุดเอาละกันต้องการปริ้นเอกสารมา

พอเข้าไปเจอไปเจอน้องคนหนึ่งที่เขาทำหน้าที่รับถ่ายเอกสารอยู่ก็แจ้งราคา
ตอนแจ้งราคาคือเอาเอกสารสีหกสิบบาทครับขาวดำยี่สิบห้าบาทตอนนั้นก็หกสิบก็แพงแล้วนะค่ะ
ขาวดำยี่สิบห้าก็แพงแล้วนะแต่รีบไงเพราะว่าอบตจะปิดแล้ว
แล้วก็เลยถ่ายเอกสารเป็นรูปถ่ายไปห้ารูปให้แยกรูปละหนึ่งแผ่น
แต่น้องคนนั้นเขาไปถ่ายรวมกันมาห้ารูปอยู่ในหนึ่งแผ่น
เสร็จแล้วโดนคิดราคาเดียวห้าร้อยบาท
เสร็จก็จ่ายไปด้วยความรีบก็โอนไปก่อน
แล้วสุดท้ายไปเล่าให้คนที่บ้านฟัง
ที่บ้านก็บอกเฮ้ยจ่ายได้ยังไงห้าร้อยมันแพงจังเลย

คุยเรื่องตกลงเรื่องไอ้นี่ก่อนราคาก่อนนะคะ
ก็บอกว่า พี่ครับ ขาวดำแผ่นละยี่สิบห้าบาทนะครับ
แผ่นสีแผ่นละหกสิบบาท อบตเขาใกล้ปิดแล้วหนูก็เลยมารวบรวมเอกสารแล้วก็กำลังจะหนีบค่ะ

ทางคุณแม่ค่ะเขาก็พูดกับหนูว่า เอกสารธรรมดาที่ถ่ายสีขาวธรรมดารวมทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้ว ก็อ่าสี่ใบหนึ่งร้อยบาท แล้วก็แผ่นนี้ หนึ่งใบ นะคะรูปละหนึ่งร้อยบาทนะลูก สี่ใบ หน้าหลัง
จริงไอ้แผ่นสีที่มันมีห้ารูปคิดห้าร้อยนะ

แต่แม่ลดให้ลูกนะเหลือสี่ร้อยก็พอ

ไม่รู้ถ่ายยังไงอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่ว่าเราให้ความเป็นธรรมนะมันเกิดการสื่อสารผิดพลาดหรือเปล่า
นักข่าวก็เลยเดินทางไปที่ร้านถ่ายเอกสารก็ไปเจอด้านหน้าเป็นร้านตัดผม
แล้วก็มีขึ้นป้ายว่ารับถ่ายรูปถ่ายเอกสารด้านในก็มีคอมและเครื่องปริ้นอยู่ด้านในนะครับ
ผู้หญิงเจ้าของร้านชี้แจงว่างานถ่ายเอกสารเป็นของลูกชาย
ลูกชายเป็นวัยรุ่นต้องยอมรับว่าลูกชายเขาเป็นคนที่มีพัฒนาการช้า
หารายได้เสริมเป็นค่าเล่าเรียน
ราคาที่ตั้งไว้คือเอกสารสีหนึ่งแผ่น
รับเหมือนกันว่าอันนี้คุณแม่เขาบอกนะ
คุณแม่ก็ยอมรับว่าราคาทั่วไปแม่ไม่ทราบหรอกเขาคิดกันเท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่สบายใจที่แม่คิดไปห้าร้อยทั้งหมด
ก็ยินดีคืนเงินให้
แต่สุดท้ายแม่ขอโทษแล้วกันที่ไม่รู้เรื่องของราคาที่มันแท้จริงอะไรแบบนี้
น่าจะฝากคุณแม่ตรวจสอบราคาให้คุณลูกหน่อยละกันเนอะ

เอาราคาที่เหมาะสมดีกว่าคนจะได้ไปใช้บริการที่ร้านคุณแม่แล้วก็คุณลูกเยอะนะครับ
แผ่นหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยมันแพงเกินไป